ในช่วงนี้มีอีกหนึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจในฐานะคนทำงานสื่อสารมวลชนนะครับ
เป็นรางวัลที่ไทยรัฐก็คว้ามาครองได้
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมก็มีการประกาศแล้วก็มอบรางวัล
มอบรางวัลให้กับสื่อมวลชนที่ทำข่าว
และมอบรางวัลสารคดีเชิงข่าว
หนึ่งในนั้นคือทางทีมไทยรัฐทีวี
คว้ารางวัลมาครองได้หลายรางวัลด้วยกันครับ
เพื่อปกป้องชุมชนบ้านเกิดของพ่อและแม่ที่เธอเห็นตั้งแต่เด็กทำให้
ตัดสินใจเลือกเรียนด้านสิทธิมนุษยชน เพื่อต้อง
การกลับมาปกป้องคนในชุมชน ก็เลยอยากจะเรียนนิติศาสตร์ อยากที่จะ
เรียนแล้วก็ เอาความรู้ทั้งหมดที่มี มาช่วยพ่อ
กับแม่ที่โดนคดีแล้วก็น้องถ้าเราตัวเราพอที่จะ
ทำประโยชน์ให้เขาได้เราก็อยากที่จะ
ส่วนหนึ่งของสารคดีข่าวตอนสิทธิเด็ก

ผลงานของทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ได้รับคัดเลือกให้เป็นข่าวและสารคดีเชิงข่าวชนะเลิศ
ประเภทสื่อโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
จากผลงานที่ส่งเข้าประกวดทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ผลงาน สิบเอ็ด สถานีข่าว
ซึ่งสารคดีข่าวตอนสิทธิเด็กสิทธิปกป้องชุมชน
ต้องการนำเสนอปัญหาที่เกิดขึ้นกับชุมชน
เหมืองทองคำอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
สะท้อนถึงการละเมิดสิทธิเยาวชนในการออกมาปกป้องทรัพยากรในชุมชน
จากผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปตลอดระยะเวลาเกือบ สิบ ปี
จากการเข้ามาทำเหมืองแร่ทองคำของกลุ่มนายทุนนะครับ
นำไปสู่การฟ้องร้องเยาวชนกลุ่มคนรักบ้าน
นอกจากนี้ผลงานสารคดีเชิงข่าวตอนฉุดกระชากชีวิต
จากรายการรถปลดทุกข์สถานีข่าวไทยรัฐทีวี
ยังคว้ารางวัลชมเชย
หนึ่งในการสะท้อนปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชน
ผ่านการสืบทอดทางประเพณีและวัฒนธรรม
ขณะที่สารคดีเชิงข่าวสั่งซ่อมพลทหารพลาดพลั้งถึงตาย

ผลงานจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์ได้รับรางวัลชมเชยเช่นเดียวกันครับ
สำหรับพิธีมอบรางวัลข่าวสื่อมวลชน
เพื่อสิทธิมนุษยชนประจำปี สองพันห้าร้อย
องค์กรรณรงค์เพื่อส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชน
ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า สาม ล้านคนใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลกนะครับ
ซึ่งการประกวดผลงานสารคดีเชิงข่าวก็จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสื่อมวลชนในการนำเสนอข่าวสารในแง่การส่งเสริม
และปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนเพิ่มขึ้นในสังคมครับ